ถ้าคบกันจริงฟ้าผ่าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ

เห็นรู้ไส้รู้พุงกันมาตั้งนานแล้วแล้วก็
พาซิ่งไม่ได้ถ่ายกันสองคนนะคะพาน้องเรสซิ่งไปด้วยนั่นเองนะคะ

แล้วก็หลังจากที่โอ๊ตปราโมทเนี่ยขึ้นเวทีคอนเสิร์ต แพทณปภาหอบลูกไปด้วยนะจ๊ะไป แสดงความ ยินดีด้วย ไม่ได้เอา ดอกไม้ช่อ ใหญ่ไปนะจ๊ะ เอาผักคะน้าค่ะ เอาไปมอบบนเวทีคอนเสิร์ตนะคะให้ กับพี่โอ๊ต อืม ไป เชียร์ฉันนึกว่าแบบเชียร์พ่อเชียร์แม่ เออ โอ้ เก๋จริงๆค่ะ
และแฟนคลับก็เข้ามาแซวกันยกใหญ่เลย
บอกว่าอยากให้เฮียเรทเนี่ยนะคะ
ลองเรียกพี่โอ๊ตว่าคุณพ่อสิ
นักร้องดังจะว่ายังไงไปฟังพี่มด
อย่างนี้มากกว่าคือวันหนึ่งมันถ้ามันเป็นจริงขึ้นมาคนอาจจะไม่ชอบก็ได้เราก็ไม่รู้ไงฉะนั้น
ผมบอกผมรู้สึกว่าวันนี้ในสิ่งที่มันเป็นอยู่ตอนนี้มันมีความสุขแล้วกับการที่
เป็นเพื่อนที่สนิทแล้วก็มอบความรู้สึกดีให้กันลองสักตั้งเลยเหรอ มัน มันไม่ได้มันไม่โอ้โหมันไม่ได้

คือผมก็เวลาดีลงานหรืออะไรอย่างนี้ผมจะดีลผ่านเลขาเสมอ

เขาเป็นคนเก่งแล้วเขาก็อยู่ในวงการมานานอีกอย่างหนึ่ง
เราก็ต้องให้เกียรติเขาเขาเป็นคุณแม่แล้วอะไรอย่างนี้

หลายคอมเมนต์นะสำหรับข่าวนี้นะ
เขาบอกแพทย์สั้นเลยว่าแพทย์หนีไป

แล้วบางคนเขาก็บอกนะพี่แจ๊คบอกว่าให้แพทย์เจออะไรดีบ้างเถอะโอ๊ต